เพราะว่าในช่วงตรุษจีนแบบนี้สีสันมันมีเยอะ

ทำเป็นเล่นไปในโรงเรียนนี้เขาจัดกิจกรรมเนี่ยนะฮะ

สนุกสนานมากแล้วเป็นกิจกรรมที่น้องหนูชื่นชอบ

การทำกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับประเทศจีน
โอ้โหบอกเลยนะว่าอาหมวยอาติถั่วใจมากเลยทีเดียวเจ้า
ชอบไหมชอบไหมเนี่ยต้องแช่แบบนี้

โอ้โห เชิดสิงโต

แล้วจะต้องมีคนล่อแก้ว

เออนี่ครับคุณผู้ชมครับ
เป็นภาพบรรยากาศของขบวนแห่มังกร

อู้ นี่ แล้วนี่
กองทัพเองกอร์ นี่
แล้วก็มีการเชิดสิงโตการแสดงรำจีน

ลงทุนเนอะวาดหน้าวาดตานะอาตีอมวยนะ

อาหมวยเนี่ยมากันเป็นแบบว่าขบวนเลยนะ

ทั้งหมดนี้เป็นภาพบรรยากาศของกิจกรรมวันตรุษจีน
ทางโรงเรียนเตรียมนานาชาติ

เขาจัดขึ้นในช่วงเทศกาลตรุษจีนนะครับ
ให้น้องหนูเนี่ยได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ว่า
ฒนธรรมประเพณีจีนที่มีมาอย่างยาวนาน

น้องเขารู้สึกตื่นเต้นกับกิจกรรมต่างนะครับ
อย่างเช่นเชิดสิงโตแห่มังกร
มันไม่ได้ทำง่ายต้องมีการฝึกซ้อมกันมาเป็นอย่างดี
เห็นแล้วต้องปรบมือให้แล้วมีมี

อันนี้ไม่ได้เป็นลีลาอันนี้ล้ม
มันก็ต้องมีบ้างผิดพลาดเล็กน้อย
แล้วไปดูความอลังการของขบวนแห่นะครับ
เชิดสิงโตแห่แบบอย่างนี้นะฮะ
บอกเลยนะก็มีความคล้ายคลึงกับ
แล้วกิจกรรมนะครับเขายังมีอย่างอื่นอีกก็คือ
ทัศกาลเกี่ยวกับวัฒนธรรมจีน
โอ้เยี่ยมเลยค่ะนี่มีชงชาด้วย อ่า
มันสำคัญอย่างหนึ่งนะที่ให้เด็กเขาได้เรียนรู้ภาษาจีน
ตั้งแต่ยังวัยเด็กเพราะว่าปัจจุบันภาษาอังกฤษอย่างเดียวไม่พอแล้ว
ใช่ภาษาจีนเนี่ย มีอิทธิพลกับทั่วโลกนะครับ
คนจีนอยู่ทั่วทุกหนแห่งทั่วโลกหลายๆประเทศก็มีคนจีนอยู่เยอะ

อย่างที่บอกเดี๋ยวนี้เขาไม่ได้เรียนกันแค่สองภาษาไง
โรงเรียนนานาชาติเดี๋ยวนี้ก็สอนสามภาษาเนี่ย
น้องก็พูดได้หมดภาษาจีนนี้ค่ะ

เป็นภาพบรรยากาศความน่ารักในช่วงเทศกาลตรุษจีนของแต่ละโรงเรียนอะไรแบบนี้